อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นภาพที่ไม่ได้ถูกแอบถ่ายตั้งใจถ่ายนี่แหละ
ใช้โดรนด้วยนะฮะ อากาศยานไร้คนขับบินขึ้นไปเหนือ
น่านน้ำนะครับที่หาดกะตะจังหวัด ภูเก็ตเนี่ย อา
ก็ปรากฏว่าไปเห็นว่าน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีเขียว
พอภาพนี้เผยแพร่ออกมาชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยเลยว่า

มาบ่อยนะน้ำทะเลสีเขียวเนี่ยเคยเกิดขึ้นแล้วด้วย

น้ำทะเลที่หาดกะตะจังหวัดภูเก็ตนะครับ

เราต้องตรวจสอบกันหน่อยนะฮะว่าเรื่องนี้ยังไง อืม
นี่เป็นภาพถ่ายมุมสูงจากโดรนนะครับ
ที่มองเห็นชายหาดและน้ำทะเลที่มีสีเขียวบางจุดผิดปกติ
ต้องบอกว่าทะเลที่เป็นสีเขียวเนี่ยบางทีถ้าเขียวมรกฏนี่คือธรรมชาตินะ
แต่อันนี้มันบางจุดมันดูเขียวผิดปกติไป

เดี๋ยวนี้มีช่างภาพแนวนี้มากขึ้น

ก็คือลงทุนซื้ออุปกรณ์โดรนไว้นะฮะ
บินขึ้นไปแล้วก็ติดกล้องถ่ายให้ตามที่ต่าง

สีน้ำทะเลที่หาดกะตะน้อยดูแปลกๆเหมือนจะปนเปื้อนน้ำเสียนะ

จนมีผู้เข้าไปแชร์คลิปแล้วก็ร่วมแสดงความเห็นกันอย่างหลากหลาย
บางส่วนเขาเชื่อว่าอาจเกิดจากแพลงต้อน

ขณะที่บางส่วนเชื่อว่าอาจเกี่ยวเนื่องจากปัญหาการปล่อยน้ำเสียครับ
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังนายสุชาสุชาติรัตนเรืองศรีนะคะ
ผู้อำนวยการสวนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
สำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายหาดที่ หก
ทราบว่าจากการตรวจสอบภาพเบื้องต้น
น้ำที่เป็นสีเขียวน่าจะเกิดจากแพลงต้อนพืชจำนวนมากที่ลอยอยู่
แพลงต้อนเหล่านี้คาดว่ามาจากธาตุอาหารบนบก
ที่ไหลลงแหล่งน้ำก่อนสู่ทะเลค่ะ
ผลดีก็คือจะเป็นอาหารให้แก่พืชน้ำขนาดเล็กที่อยู่บริเวณนั้น
แต่ผลเสียคือเมื่อแพลงต้อนมีจำนวนมากเกินไป
อาจทำให้พืชน้ำโตเร็วขึ้นและตายลงพร้อมๆกัน
ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดน้ำเสียนั่นเองนะครับ

จะมีการแจ้งให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามัน

เร่งส่งเจ้าหน้าที่ไปเก็บตัวอย่างน้ำมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่จากการแชร์คลิปนี้กันต่อ
ทางสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีเราก็ได้ติดต่อไปแล้วนะครับผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หกก็ได้ทราบเรื่องครับ